มนต์ก่อนให้ทุกคนมาหลงมารักให้ทุกคนมาฟังเรามาดู
ดีครับดีจะได้มาดูกันข่าวสารวันนี้มันมีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมายเลยพี่ฝน
เอาล่ะเกิดเหตุระทึกขวัญครับทำเอาผู้คนที่ใช้รถใช้ถนนภาวะ
ก็ไปเจอกับรถบรรทุกซิ่งบอกเลยว่างานนี้พังยา
โอ้โห ส่วนเรื่องนี้ก็พังไม่แพ้กันค่ะ
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันกลางเมืองชกกันไม่พอแถมมียิงปืนกันอีกด้วย
โอ้โหเอ้าส่วนเรื่องนี้ก็ฮือฮาในโลกโซเชียล
นางกวักยุคใหม่ใจมันเซ็กซี่แหวกอกเรียกทรัพย์กันไปเลยเหรอ
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะส่งไลน์มาคุยกับเราเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ

ไม่รู้เหมือนกันเราก็เอ๊ะไป

ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ

ดูสถานที่เกิดเหตุกันไปด้วยนี่ครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยคือหัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรัมย์ ชื่อว่านายวรบดินทร์รุ่งโรจน์ชัยกุลรวมกับทีมงานกู้ภัยพาไปบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละอยู่ในชุมชนบ้านใหม่กระสังตำบลสระแก้วอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นค่ะ โอ้ี่เอาลงมาเนี่ยคือ เชือกนะ เชือก ที่ใช้ ผูกคอตายครับพี่ฝน เอาลงมาแบบนี้แต่ก่อนที่จะทำแบบนี้เนี่ย ค่ะอันนี้เชือกอะไรคะ ไม่ทันละเรียกเลย ว้าย
ตัดเชือกไนลอนที่ผูกติดกับขื่อบ้านเอาไว้
แล้วในช่วงนั้นเขาก็ต้องทำความสะอาดบ้านไปด้วย
เนี่ยครับคุณผู้ชมเหตุที่ต้องมาทำแบบนี้มันมีที่มาที่ไป
มันมีเหตุการณ์ลี้ลับเกิดขึ้นกับทีมกู้ภัยครับพี่ฝน
หลังจากวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทีมงานกู้ภัยชุดนี้
เขาไปช่วยเก็บศพเด็กชายอายุยี่สิบเอ็ดปียังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
ผูกคอเสียชีวิตอยู่ในบ้าน

แล้วก็นำศพมาห่อจนเสร็จ
แต่อย่างนี้ครับปัญหามันอยู่ที่ว่าไม่ได้แกะเชือกออกจากคือ
เชือกนี่ก็คือยังอยู่ที่ขื่ออยู่เลย
ใช่ไอ้ส่วนที่มัดติดเอาไว้ยังอยู่ตรงนั้นไงครับแต่อย่างนี้พอตัดออกมาตัดเชือกออกมาแล้วนำศพเนี่ยส่งไปให้ที่วัด
ดอนแขวนในอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมาตามที่ญาติร้องขอแล้ว
แล้วทีมกู้ภัยเขาก็เดินทางกลับ

ตอนเดินทางกลับเนี่ยทุกคนในทีมกู้ภัยเจอเรื่องลี้ลับ

บางคนบอกว่าเห็นเงาดำนั่งร้องไห้อยู่ในรถ
แต่ตอนนั้นไม่มีใครกล้าพูดแล้วพี่ฝนถ้าพี่ฝนเห็นแบบนี้

จนกระทั่งกลับไปถึงบ้านนายวรบดิน
กำลังแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นนะตอนนั้น
ก็เห็นเหมือนกันนี่ขนาดกลับไปบ้านแล้วนะ

เห็นเงาคนนั่งร้องไห้ที่ปลายเตียง
แล้วก็บอกด้วยนะเหมือนกับสื่อสารมาด้วยว่า
กลับบ้านไม่ได้ขอให้พี่กู้ภัยนำเชือกที่ผูกคอกลับมาด้วย
นี่มาบอกเลยเหรอ?

เห็นคนนั่งในรถ
เห็นคนนั่งในรถเห็นคนนั่งร้องไห้อยู่หน้ารถ
ส่วนตัวผมเนี่ยประมาณสักตีสาม
มันก็มีเงาดำมานั่งอยู่ปลายเท้าแล้วก็ร้องไห้
มันกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนจะฝันแล้วก็จะไม่ฝัน

แกะเชือกเนี่ย เอาไปไว้ที่ร่างของเขาที่วัดหน่อย
เขาน่ะอยากไปหาแม่เขาเพราะว่าแม่เขาน่ะนานจะลงมาหาเขาที

ช่วยเอาเชือกไปไว้ที่ร่างเขาดี
ในฝันในฝันครับกึ่งหลับกึ่งตื่น
ถ้าคิดตามในเรื่องของความเชื่อเรื่องของวิญญาณ

วิญญาณของเขาเหมือนถูกผูกติดเอาไว้ที่เดิม
ใช่แล้วค่ะก็คือเขายังผูกติดอยู่กับเชือกเส้นนี้อยู่
ฉะนั้นถ้าวิญญาณเขาอันนี้ความเชื่อเหมือนกันนะคะ
จะได้ไปด้วยก็คือเชือกเส้นนี้ต้องไปด้วย
โอ้เอาเอาทีมคู่ภัยนะครับก็เดินทางกลับไปยังบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละ
รีบเลยไปตัดเชือกนั่นแหละเอาลงมา
แล้วพอเอาลงมาแล้วก็เอาไปคืนให้กับที่ศพตรงนั้น

อย่างนี้ครับมันมีเรื่องที่ชวนขนหัวลุกอีก

ชาวบ้านที่เขามารออยู่เขาก็ถามพี่กู้ภัยเจออะไรบ้างไหมล่ะทางเนี้ย
ทางนี้ชาวบ้านเนี่ยก็เจอเจอเหมือนกันเลย
เล่าเรื่องแปลกให้ฟังเอาไปลองฟังเสียงชาวบ้านแถวนั้นหน่อยฮะ ค่ะ ไม่ได้กินนะเสียงร้อง เสียงร้องแบบไหนอ๋อนั่ง
คุมหน้า เหรอ ไม่ได้คุมหน้าได้ยินเสียงร้อง ใครเอามือปิดหน้าร้องไห้ อุ้ยขนหัวลุกจ
จริงเพราะไอ้เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องความเชื่อนะ

ทำไมเจอกันหลายคนเหลือเกิน
แล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันคือนั่งร้องไห้
โบราณเขาว่าวิญญาณเฮียนนะเนี่ย

เอางี้ครับทีมกู้ภัยก็นำเชือกไปส่งที่งานศพ
ที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมานั่นแหละ
นี่พอไปถึงแล้วนะก็แจ้งให้ญาติทราบว่า
เอางี้เอามาคืนแล้วนะเอามาให้เพราะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็ทำการเปิดโรงเย็นแล้วก็วางเชือกบนโลงไม้ในโรงเย็นอีกที

ก่อนกลับนะเอาเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นการบอกกล่าวก็หันกลับไปไหว้ศพผู้เสียชีวิตอีกครั้ง

อย่างนี้ทีมกู้ภัยพอหันไปเห็น
เห็นรูปที่หน้าศพตกใจครับพี่ฝน

หน้าตาเหมือนกับคนที่มาเข้าฝันเลย
ผมเล่าไปขนลุกไปด้วยเนี่ยเอาเรื่องจริงนะเนี่ย
ค่ะ ก็ก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องนะคะ ไปสู่สุคติเนาะ ไปสู่สุคตินะ

ไม่แล้วน้องเขาไปสู่พบภูมิที่ดีแล้ว
เดี๋ยวไปดูต่อนะคะกับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่วัยรุ่นค่ะยกพวกตีกันอยู่ที่หน้าสถานบันเทิงกลางเมืองชัยภูมิเลย
โอ้ยมันชุลมุนวุ่นวายมากๆเลยเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ

ค่ะนี่เป็นคลิปที่วัยรุ่นสองกลุ่มนะคะ

ชกต่อยกันอยู่หน้าสถานบันเทิงกลางเมืองชายภูมิเลย
แล้วก็มีเสียงดังเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้
เหมือนคล้ายปืนประมาณสามนัดนะคะ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าฮ่องเต้
เขาโพสต์ข้อความบอกว่า กว่าเขาจะให้เปิดเที่ยวเนี่ย
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยกว่าจะได้ออกมาเที่ยวกัน
แล้วเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแฮชแท็กที่นี่ชัยภูมิ
มาเที่ยวกลางคืนก็อยากจะเที่ยวสงบ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นบนถนนนนทนาคร ตำบลในเมืองนะคะ
ซึ่งเป็นถนนสายบันเทิงเลยที่มีร้านผับบาร์เปิดกันเป็นจำนวนมาก
เบื้องต้นบอกว่าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะแต่ว่าพอคลิปนี้ถูกแชร์เนี่ยก็โดนแบบ
คือโดนแบบแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยแต่มันมีเหตุสืบเนื่อง
ยังไงครับ คือมีวัยรุ่นที่ ถ่ายคลิปนี้ลงโซเชียลนะคะ
ก็แชร์ลงโซเชียลแต่ทำให้วัยรุ่นกลุ่มที่เขาตีกันเนี่ย
ไม่พอใจค่ะว่าเ ฮ้ยเอาคลิปเราลงไปแชร์เขาก็พยายามหาตัวว่า ใครเอาไปลง แล้ว เออ เออ
จนรู้ว่าคือนายรัตนพล อ่าเสร็จแล้วเขาก็ส่งลูกน้องเขา คนนี้ อืม
ซึ่งเป็นเพื่อนของนายรัตนพลเนี่ยทำทีเป็นนกต่อ
ก็คงเป็นคนรู้จักกัน อ่าประมาณว่าส่งเพื่อนไปพยายามโทรชวนให้นัดนายรัตนพลออกมาเที่ยวออกมาเดินเล่น เออ
หลังจากนั้นพอนายรัตนพลมาก็ถูกวัยรุ่นลุมค่ะลุมทำร้ายจนปากแตกเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ ผมไปแชร์ที่ว่าวัยรุ่นเขาตีกันหน้าร้านเราครับแล้วที่นี่ แล้วที่นี่เพื่อนผมก็ทักให้ผมไปกินเหล้าอยู่โนนสมอ พอผมไป
ผมก็ตกรถจากนั้นมันก็ลุมทืบผมเลย คือไม่พอใจที่ นายรัตนพลเนี่ยแชร์เรื่องราว นะคะเขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบให้นกต่อเนี่ยไป เชิญไปแบบว่าเอ้ยชวนมาเที่ยวเลย อืมอืม

เขาจะต้องเชิญตัวไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็น่าจะรู้ตัวแหละว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าอะไรรู้ไหม
แถวนั้นกล้องวงจรปิดเพียบ เดี๋ยวก็ต้องไปไล่ดูนะครับว่า ใช่
มีการขับรถมาจากตรงไหนขับรถมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้
แล้วขับขี่ไปตรงไหนต่อค่ะเรื่องของความรุนแรงยังไงซะผลลัพธ์มันก็ไม่ดีหรอกครับ
ไม่ดีค่ะก็คือจริงแล้วโควิดเนอะสถานบันเทิงนี้ก็ปิดมานานแล้ว
เพราะฉะนั้นพอเขาเปิดแล้วก็อยากให้เที่ยวกันดีอย่าตีกันเลยประมาณนี้นะคะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างเห็นภาพเหตุการณ์แล้วบอกเลยว่ามันน่ากลัวจริง
เรื่องของเรื่องเป็นรถบรรทุกรถใหญ่มาค่อนข้างเร็วแล้วเขาว่ากันว่าน่าจะเบรกแตกชนยับเลยครับ

แล้วลองเดาดูไหมว่ามีรถที่เสียหายสักกี่คัน

เขาชนคันเดียวเนี่ยนะฮะ

คันเดียวซัดซะเสียหายสิบสามคัน

รถเล็กรถใหญ่กระเด็นกระดอนเกลือนถนนแบบนี้เลยครับ

ช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นของวันนั้น
บนถนนที่มุ่งหน้าเข้ามหาชัย
ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์หรอกนะชื่อเขามันชื่อเฟซบุ๊กนะ
เขาเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความระบุไว้ว่า

พิกัดถนนพระรามสองมุ่งหน้าเข้ามหาชัย
แล้วยังบอกอีกว่าหลายคนเข้าใจว่ารถบรรทุกมาจากเลนขวา
แต่จริงแล้วมาจากซ้าย
เพราะว่ากล้องหลังรถมันกลับด้าน
ค่ะ โอ้ แล้วอย่างนี้กล้องเขาดันไม่ได้ติดไอ้ตั้งค่า speed เอาไว้ไง
ก็เลยไม่ได้เห็นความเร็วที่แท้จริง
แต่จากภาพเนี่ยมันก็พอแสดงให้ได้เห็นว่า
มาค่อนข้างเร็วอยู่ เร็วค่ะค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งทางก็ค่อนข้างที่จะ นี่กล้องด้านหลังนะ
คือผมเข้าใจถนนสามเลนใช้ความเร็วอยู่แล้ว
แต่มันก็ต้องความเร็วระดับหนึ่งนะไม่ได้มากเกินไป
ลักษณะเหมือนรถคันหน้ามีการเบรกกระทันหัน

แต่เรื่องของเรื่องน่ะรถคันหลังที่เป็นรถบรรทุกรถใหญ่

เรื่องของเรื่องคนขับเขาอ้างว่าเบรกเขาแตก
ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงนั้นมันเบรกชำรุดจริงหรือเปล่า
แต่เนี่ยฮะเล่นกวาดละเนละนาดไปแบบนี้

แฟนเพจเฟซบุ๊คหน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วน
ตะบนพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร
ก็นำคลิปตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมาโพสต์ไว้ด้วย

โอ้โห มากเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวมากเลยพี่ฝน
โอ้โหความเสียหายครั้งนี้นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะ
อยู่ที่ประมาณหกแสนกว่าบาท
แต่ผมเท่าที่ดูนะเผลอมากกว่านั้น
มากกว่านั้นค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งเสียเวลา

หลังจากนี้นะครับตำรวจก็ทำการเชิญตัวคนขับรถบรรทุกมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหาคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียทรัพย์สินไว้ก่อน
โอ้โหดูแล้วเป็นอุบัติเหตุใหญ่นะ

ถ้าเป็นเราเราก็คงใจสั่นเหมือนกันนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วถ้าอ้างว่าเป็นเรื่องของเบรกแตกแล้วก็เช็คสภาพรถให้ดี

รถจอดติดไฟแดงอยู่ดีมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

แล้วก็ต้องบทใช้คำว่าเปิดอาดหลาดเลยนะ

ก็คือปัดตูดไปเลยสะบัดตูดไปเลย

ก็รอไฟเขียวไฟแดงถูกไหม อ่าถูกค่ะ

ค่ะ อ่า แล้วลองสังเกตให้ดีพี่ฝน ตรงไฟท้าย
ค่ะมีกระพริบกระพริบ อ่าเปิดไฟรอเลี้ยวขวาอยู่ อ่า
แล้วน่าจะใกล้แล้วใกล้จะเขียวแล้ว
เพราะคันที่อยู่ด้านหลังเขาก็ขยับขยับแล้วนะ
เตรียมจะไปนะ เตรียมจะไปเหมือนกัน

ฝนคิดว่าอาจจะ นี่ปั้งเลยนะคะ นี่นี่นี่
ไฟสีขาวขึ้นนั่นหมายความว่าเขาใส่เกียร์ถอยหลัง
ใช่ค่ะฝนมีความรู้สึกว่าเข้าเกียร์ผิดหรือเปล่า
น่าจะไม่ได้เจตนาหรือไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่น่าจะเข้าเกียร์ผิดแล้วไฟเขียวก็มาทันจังหวะพอดีเลย

แต่ถ้าชนแล้วขับออกไปแบบนี้ผ มว่าก็ต้องไปหาจุดที่มันเคลียร์ อ่า
เพื่อที่จะจอดข้างทางเพื่อเคลียร์กันนะ

ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้แบบว่าลงมารับผิดชอบนะคะ
เพื่อที่จะ เคลียร์ใจกันแล้วก็ไม่ได้เกิดความเสียหายทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ

ค่ะอะมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าตกอกตกใจหมดเลย
อะไรอะ นางกวักพี่เคยเห็นใช่ไหม
เคยค่ะนี่นางกวักไงใส่ชุดไทยสวย
แต่นางกวักแบบนี้เห็นแล้วใจคอไม่ดีพี่ฝนดูด้วยกันกับผม
ดูสิว่านางกวักแบบนี้จะเรียกทรัพย์หรือว่าเรียกอะไรดีครับเนี่ย

โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่านางกวักกวักโชคกวักลาภใช่ไหมคะ เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเสียงเล็กน้อยแบบนี้พี่ฝนไปเรียนแบบใครมา
นมไหมนูเทลล่าไหม น้องน้อง
น้องโอลิปใช่ไหมแผกท้าออนไลน์ที่ขายเนยนมอะไรอย่างนั้น

แต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันคือนางกวักยุคใหม่ครับพี่ฝน โอ้ โหแหวกเลย เท่าที่เห็นผม เป็นเป็นห่วงนางกวักนะ คือกลัว กลัวจะเป็น โรคปอดบวม เอางี้ละกันที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นของ อืม โอ้โ ฮ นี่ โอ้โฮ ต่ำกว่าสะดืออีกอะ อ๋อ ค่ะ
สำนักคุ้มมนต์เสน่ห์โดยมีอาจารย์โจ้เป็นคนปลูกเสก
ทีมข่าวของเราอยากได้ความชัดเจนลงพื้นที่ไปยังสำนักคุ้มมนต์เสน่ห์
ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พบว่าที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดนะ
นี่ทีมงานของเราไปถึงหน้าบ้านหน้าประตูเลยนะ
นี่ไม่ได้ไปขโมยของเขาใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปขโมยแม่ นางกวัก ใช่ไหม ไม่ เรา เราไป ติดต่อกับเขาคุยกับเขาดีๆครับพี่ฝนครับ เออ
เอางี้ไปเนี่ยก็ไปสอบถามนะคนที่อยู่ภายในบ้านก็ทราบว่า
วันนั้นที่ผู้สื่อข่าวของเราลงไปเนี่ยอาจารย์ออกไปข้างนอกติดธุระ

โทรศัพท์ไปพูดคุยกับอาจารย์สำนักดังกล่าวที่ชื่อว่าอาจารย์โจ้
นี่ครับคุณผู้ชมอาจารย์โจ้ก็บอกกับนักข่าวของเราว่า
ไอ้ที่เห็นอยู่น่ะปกติเครื่องรางของขลังนั่น
เขาสร้างมาเองแล้วส่วนใหญ่จะถูกส่งไปให้ผู้ที่สนใจในต่างประเทศ
ไม่ใช่ในเมืองไทยแล้วถามว่าเป็นประเทศไหน
ประเทศ ไหนเขาสั่ง ซื้อล่ะครับ ประเทศจีนครับ และไต้หวันครับ เออประเทศไหน เขาเขาสั่งด้วยเหรอคะ อืม

จีนไต้หวันฮ่องกง
หลายคนที่เป็นพ่อค้าพ่อค้าแม่ขาย
มีความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยนะ
จริงครับอ้าวแล้วอาจารย์เมืองไทยเราไม่มีเหรอมีไหม
อาจารย์บอกเมืองไทยก็มีความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชา
โดยอาจารย์เป็นคนปลูกเสกเหมือนกันแต่ก็จะเป็นอย่างอื่น
ซึ่งอาจารย์บอกว่านี่ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ก็มีเยอะนะ
แล้วเรื่องของการออกแบบดีไซน์นางกวักให้เป็นแบบนี้
เรื่องของเรื่องน่ะอาจารย์อยากให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย
ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปกว่านั้น
โอ้โหมีเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้น
โอ้โหแล้วไม่ได้สร้างแบบธรรมดานะ

คุณภาพเขาดีเป็นเนื้อเรซินขนาดเจ็ดนิ้ว
ใต้ฐานเนี่ยเป็นมวลสารมงคลจากผงทูบ
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
มีแค่เก้าเก้าเก้าองค์เท่านั้น
เอาล่ะคุณผู้ชมที่สนใจโทรมาในตอนนี้นะครับ
คุณจะได้รับ รับอะไรคะ ไม่มี ไม่ใช่ขายของ แต่อย่างนี้เขาว่านะ

อาจารย์คนที่เขาทำน่ะเขาบอกว่า มีเอาไว้เนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของการเสริมเรื่องของการค้าขาย
ส่วนใครที่ต้องการเรื่องของการรับศักยันต์เสริมเสน่หมตามหานิยม
เรื่องพวกนี้อาจารย์บอกว่าเออก็มีเหมือนกัน

แล้วก็มีคนที่สนใจเนี่ยก็เยอะโดยเฉพาะคนจีน
บอกแบบนี้คนจีนที่มีชื่อเสียงอย่างพวกศิลปงศิลปิน
ก็เคยมาให้อาจารย์ทำให้ด้วย
ไม่เชื่อไปฟังเสียงอาจารย์เขาเล่าครับ

คนสร้างนางกวักก็สร้างกันมีทั่วไปแบบชุดไทยบ้างนั่นนู่นนี่บ้าง ผมก็เลย เอ๊ะทำยังไงจะให้มันจะให้มันสะดุดตาแก่คนที่เห็น ครับ อืมครับ
อย่างที่อาจารย์บอก
แล้วอาจารย์บอกก็ให้เฉพาะลูกศิษย์ที่รู้จักกันเท่านั้น

ทีมข่าวของเราก็สืบค้นไปดู

ในเฟซบุ๊คของอาจารย์เขาด้วย ค่ะ

คลิปนะพี่ฝนนะอย่างนี้เป็นการพายเรือลงไปปลุกเสกวัตถุมงคลกลางน้ำ
เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เองก็บอกว่าไอ้พิธีดังกล่าวเป็นการปลุกเสกเครื่องรางของขลังปกตินั่นแหละ
บางครั้งก็ปลูกเสกบนบกบางครั้งก็ทำในน้ำบ้าง
เป็นการสะท้อนความหมายของวัตถุมงคล มีเรื่องของพลังงานอะไรบ้าง
ธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟและธาตุลมมันกุศโลบายในการทำพิธี
ถูกต้องครับพี่ฝนแล้วอย่างนี้ละกันเราถามอาจารย์แล้วใช่ไหม
อยากคุยกับลูกศิษย์บ้างทำไมถึงได้นับถืออาจารย์
นี่นายเอนามสมมุติหนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์โจ้เผยว่า
อาจารย์โจ้เป็นที่รู้จักกันดีของคนในวงการเกี่ยวกับเรื่องของวิชาในการเสริมเสน่ห์
ลองฟังเสียงลูกศิษย์แกเล่าให้ฟังบ้างฮะ แกจะเก่งทางวิชาทางเสน่ห์ครับ วิชาทางเสน่ห์แล้วก็วิชาเด่นของแกคือไอ้งั่งครับของแกโดยส่วนใหญ่นะครับที่ว่า ได้รู้จักหรือว่าได้ได้ได้รู้มาจากในวงการอะผมว่าของแกจะเด่นไปทางเสน่ห์ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้เอาเอาเอา

ก็แล้วแต่คนจะเชื่อจริงนะพี่ฝนนะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
นี่ที่เราเล่าให้ฟังอันนี้เรื่องของการรับศักยันต์เสริมดวงวัตถุมงคล
เขาก็ทำอะไรพวกนี้แต่อย่างนี้ละกัน
มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเราก็ไม่ไปก้าวไก่เรื่องพวกนั้นนะ
ก็ทำแล้วสบายใจไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ไปหลอกลวงใคร

เพราะว่าจิตของคนเรานี่คือเข้มแข็งที่สุดแล้ว
คือเหมือนถ้าเขาได้ไปทำปุ๊บนี่จิตเขาเข้มแข็งเนี่ย
มันก็คือมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
มาดูเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็ออกจะแนวหลอนนิด

จอดอยู่กลางแดดจ้าๆเลย
แล้วอยู่ค่ะ มันหมุนเองค่ะ
เอ้าไปดูภาพกันสิมันหมุนยังไงช่วยดูหน่อย
ไม่มีใครเอาเชือกไปดึงมันหรือเปล่า
นี่แหละมันหมุนกลางวันแสกๆเลยเห็นแล้วก็แบบโอ้ยออกจะหลอนๆนะคะ
หลอนก็จริงแต่ แต่คนที่เขาเขียนแบบว่าแคป ชั่นเอาไว้ในคลิปอะบอก เมื่อ ผีหัด ขับรถว้าย เออ ค่ะ เมื่อ ผี หัด ขับรถ
เพราะตายตอนหัดขับนะคะตายซ้ำอีกรอบ วันใช่อย่างนั้น โอ้โหตายซ้ำ
เนี่ยแต่จริงแล้วเนี่ย มันคือ ไม่น่าที่จะ เป็นไปได้ว่า รถจะไหลเหรอจอด ไว้หรือว่าเครื่องคันเร่งมันค้างเหรอ จริง อืม
มันเป็นไปได้ยากมากนะมันเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะแบบบ่งบอกได้ว่า
มันไหลอะโดยธรรมชาตินี่มันผิดธรรมชาติแล้วก็หมุนทั้งสองรอบใหญ่ๆเลยนะ
ไอ้ไอ้หมุนรอบๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้ ค่ะ
แต่อย่างนี้อยู่อยู่มันจอด แล้วอ่ ยู่มันก็หักคอ ใช แล้วดูแฮนด์นี่คะ
ราวกับว่ามันเริ่มจะสตาร์ทด้วยตัวมันเอง แล้วเหมือนมีคนบังคับแฮนด์อยู่
มันดูแบบ มันไม่น่าเชื่อนะคะรถคันนี้ก็ไม่น่าหมุนได้ขนาดนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปเขาก็หาคำตอบไม่ได้เพราะว่าเขาก็ได้มาจากกล้องวงจรปิดอีกทีนึงเหมือนกัน
เราก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันได้แต่มานั่งเดาอะว่ามันมีการบังคับไหมมันมีใครทำอะไรให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ก็แล้วแต่มุมมองของคนนะคะแต่ที่สำคัญเลยที่สงสารมากที่สุดเลยก็คือ
รถที่โดนชนมอเตอร์ไซคันสีดำอะ ไม่ได้เกี่ยวเลย โอ้นั่นไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
จอดอยู่ดีก็โดนชนแล้วก็หาคู่กรณีไม่ได้ด้วย เอา อะเรื่องของการโดนชน
ถ้าอย่างนั้นค่ะผีที่ขับรถก็ขับให้ระวังระวังนิดนึงนะคะอย่าไปขับชนคันอื่น
แบบนี้เดี๋ยวต้องเรียกประกันมานะ ประกันจากยมโลกมีไหม
ตายแล้วลูกไม่เล่นด้วยนะคะขอโทษนะคะ แซวเล่นแซวเล่นแต่เรื่องของเรื่องพี่ฝน
เรื่องของการชนแล้วก็ขับไปที่อื่นต่อเลยขับแล้วหนีอะไรอย่างนี้ก็มีให้ได้ดูเหมือนกัน
แต่เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจชนแล้วก็จะหนี
แต่ที่ว่าชนแล้วต้องถอยดีกว่าเพราะว่าดันไปชนกับคู่อาริครับ
ไอ้ยา อ้าว พี่ฝ้ นเห็นแล้วใช่ไหม โอ ค่ะ

เห็นแล้วมากันเป็นกลุ่มโอ้โหเยอะเลย

แล้วก็ถอยหนีเข้าไปในซอยเลยครับอยู่แถวแถวบริเวณซอยเรียบวารียี่สิบเอ็ด
แขวงโคกแฝดเขตน้องจอกกรุงเทพนั่นแหละ
แล้วพอถอยเข้าไปเป็นยังไงต่อ เราจะได้ยินเสียงคล้ายๆกับเสียงปืน ค่ะยังไงคะ
ดังปั้งปั้งปั้งแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนนะว่าว่ามันเกิดตรงไหนอะไรยังไง
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ตามแล้วเราได้ยินเสียงปืนด้วย
เอางี้ละกันครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ
พอเราดูภาพแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สงสัยว่าทำไมรถเก่งคันนี้ไม่ยอมลงมาพูดคุยเจรจา
ทำไมถึงต้องชนแล้วหนีแล้วกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ทำไมถึงมีปืน
แล้วไปไล่ยิงเขาแบบนี้มันอุกอาจมากเลยนะครับ
ล่าสุดตอนนี้ฮะตำรวจสนหนองจอกออกหมายจับเยาวชนสี่คนที่ก่อเหตุไล่ยิงรถเก๋งที่ชนแล้วหนีก่อนแล้วนะ

อันนี้เขายอมรับว่าเขาผิดแล้วเขาก็พร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายให้
แต่ถามว่าทำไมตอนชนแล้วไม่ลงเนี่ย
เขาบอกว่าเขากลัวตายเอ้า

เขาไปเจอกับพนักงานสอบสวนก็คือไปเจอกับตำรวจแล้ว แล้วเขายอมรับว่าตัวเขาเองเป็นฝ่ายผิดแหละที่ ขับรถไปชนมอเตอร์ไซค์ แต่ตอนเกิดเห ค่ะ อะ ค่ะ
พยายามจะลงไปแล้วแต่รุ่นน้องที่นั่งมาข้าง
บอกเขาว่าพี่อย่าลงเลย
ไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้แหละเป็นพวกเดียวกันแต่
ที่เคยมีปัญหากับเขา

คนขับก็เลยไม่กล้าลงไม่กล้าลงอย่างเดียวไม่พอ
ขับรถถอยมาแล้วก็ขับหนีไปเลย
แน่นอนล่ะฮะกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เขามากันเป็นกลุ่มใช่ไหมล่ะ
เขาก็คงจะโกรธแต่โกรธแล้วยังไงอะ
ขับขี่ตามแล้วเอาปืนไป ยิงแบบนี้ มันอันตรายนะครับ เอา เอาปืนไล่ยิงเลยเหรอ?
แล้วอย่างนี้ครับเนี่ยเขาบอกว่าคนขับรถเก่ง
ยังบอกด้วยว่าหลังจากเกิดเหตุนะตัวเองได้แสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
เขาบอกเองนะบอกว่าเขารีบเข้าไปแจ้งความ
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเลย
และเขายืนยันว่าพร้อมจะรับผิดชอบในกรณีที่ขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
ไปถามทางตำรวจบ้างนะครับว่าตอนนี้ล่าสุดเป็นอย่างไร
ทางด้านตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐสอนแจ่ม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหนองจอก

มันคือเรื่องจริงต้องแยกเป็นสองส่วนมันไม่เหมือนกัน
มันคนละเหตุคนละกรณีกัน

แยกเป็นสองส่วนยังไงก็คืออุบัติเหตุรถชนกับการไล่ยิงคู่กรณี

ส่วนของอุบัติเหตุรถชนตำรวจดำเนินคดีกับคนขับรถเก๋งฐาน

และไม่หยุดให้การช่วยเหลือก็คือชนแล้วหนี

ครับส่วนเรื่องการไล่ยิงคู่กรณี
ตำรวจก็ไปรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว
ซึ่งฟังแล้วสลดใจนะ
เพราะว่าอะไรเยาวชนเป็นเยาวชนสองคนและอีกสองคนเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีเอง

เจอครับเจอข้อหาแบบนี้ครับฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และทำความผิดตามพรบออาวุธปืน

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานหนองจอกยืนยันว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุซึ่งหน้าทั้งสองฝ่ายมาเจอกันโดยบังเอิญ
ไม่ใช่เรื่องของการ ขัดแย้งทางสถาบันหรือการล้างแค้นแต่ประการใด
คือจังหวะมาเจอมาชนกับคู่กรณีกับอารี

นั่นแหละฮะก็เลยเกิดเหตุแบบนี้เอาอย่างนี้ละกันตำรวจรู้หมดแล้วนะ
ว่าใครเป็นคนที่ก่อเหตุและเตรียมจะเรียกมาดำเนินคดีทั้งหมด
สุดท้ายกลายเป็นเหตุแบบนี้ไป

คือเราน่ากลัวหลายอย่างคือเรื่องของการชนและหนีก็เรื่องหนึ่ง

เรื่องของการที่คุณเป็นเยาวชนแต่คุณมีอาวุธปืน

เออแสดงว่าคือก็ อะเราก็ไม่ได้ว่าเขาเนอะ
อาจจะแบบว่าเป็นแบบหัวโจกแถวนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ต้องฝากไปยังทั้งผู้ปกครองรวมไปถึงสถาบันช่วยสอดส่องดูแลด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมามันไม่คุ้ม

เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อรถกระบะคันหนึ่งขับรถมาอยู่ที่
ดีเลยนะ
ดีมากเลยอยู่ก็เกิดเหตุการณ์กลับรถกระทันหัน
เขากลับรถกระทันหันแล้วรถก็ถลายลงข้างทางอ้าวไปดูภาพค่ะ
คิดว่าเป็นอีธานฮันที่นำแสดงโดยทอมครูส
กลับรถทันทีอะไรประมาณนี้มันก็เลยทะไหลลงข้างทางแบบนี้
แล้วก็มาจอดแหมะอยู่อย่างนี้เลยนะ
เออแต่ที่มันน่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ
รถก็คือขับสวนกันแบบว่า อยู่ตลอดเวลา โอ้จริง

ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนี่มันอันตรายมาก
ครั้งนี้ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนัก
ไม่ได้เจ็บไม่ได้เสียหายนะคะคือปลอดภัยแหละ
แต่อย่าคิดว่าคุณทำแบบนี้แล้วมันจะปลอดภัยทุกครั้ง
แต่เราก็ไม่แน่ใจเรื่องสาเหตุจริงนะพี่ฝน

อาจจะเป็นการกลับรถแบบกระทันหันหรือว่าอยู่อยู่ขับมาแล้วเนี่ย
มันเกิดมันเกิดเรื่องของแบบว่าจังหวะเสียจังหวะในเรื่องการเข้าโค้ง
แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีที่จะโค้งอ๋อมันโค้งมานิดนึง

แต่ที่สำคัญก็คือขับเร็วเกินไปนั่นแหละ

ทางโค้งแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะเหยียบคันเร่ง
ไม่ควรจะเหยียบคันเร่ง ค่ะแต่เบรกดีที่สุดนะคะ แต่เบรกดีที่สุด
นั้นก็ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังนะคะ
เป็นห่วงเป็นห่วงนะพี่ฝนเขาถึงมาฝากเตือนกันแบบนี้

อีกหนึ่งเรื่องอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูรถกระบะที่วิ่งมาด้วยความเร็วเพื่อจะแซง
ดูสิว่าไปแซงแล้วจะพ้นหรือไม่พ้นครับ
อ้าวสรุปให้เลยไม่พ้นจ้ะ

นี่ไงก็มันช่องนิดเดียว

แล้วเนี่ยครับพอจะสะบัดออกซ้ายเพื่อที่จะเร่งเครื่องไปต่อ

ท้ายครับท้ายกระบะมันไปสะกิดกับหน้ารถเก๋งคันนี้นิดนึง
เกิดอุบัติเหตุเกิดความเสียหายแล้ว

หรือถ้าคุณไม่เคลียร์กันกลายเป็นชนแล้วหนี
เป็นคดีความไปอีกนะครับ

ต้องขอขอบคุณคลิปเตือนภัยนี้ด้วยนะจาก
ต้องบอกว่ายิ่งเร่งยิ่งช้าเนอะ จริง

ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา

มาดูเรื่องราวสนุกกันบ้างดีกว่า
น่ารักสดใสของเด็กนะคะ ใช่แล้วครับ
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
ก สะบัดข่าวเด็ก

คือมีไม้บรรทัดเอาไว้ทำไมพี่ฝน
เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้กระดาษมันไม่เขยื่อน
มีไม้บรรทัดไว้กดกระดาษ
เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องค่อยสอนเด็กนะถ้าลากให้มันตรงสวย
ก็ตามแนวของไม้บรรทัศน์นะลูกนะ
ใครอะ ใช่ไหมเด็กเขามีจินตนาการ
อย่าไปกีดขวางจินตนาการเด็ก

ว่ากันไปเอาแต่เห็นแล้วเนี่ยมันแค่ไม่สบายใจเฉย
แค่คิดว่าทำไมไม่ตามให้บรรทัศน์ล่ะลูกเอ้ยมันจะได้ตรง
แต่ถ้าลูกสบายใจจะทำแบบนี้
ก็ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ไม่ผิดไม่
ค่ะ ไปดูอีกความน่ารักนะคะ ได้ดูของนักเรียนค่ะ
เปิดเทอมแล้วอาจจะต้องมีการปรับตรงปรับตัวสักนิดนึงนะคะ
ภาษาทงภาษาไทยก็นะต้องปรับตัวสักนิดนึงเดี๋ยวไปฟังว่าน้องเขาพูดอะไร

นอง อ่าไม่ให้ผ่านก่อนคำที่สิบสอง หักเห การตอบสนอง หักเห หักเห หักเห เอาใหม่ แล้วไปคำที่เจ็ด คำที่เจ็ด ไม่ดูเลย ปริศนา มา การตอบสนอง การตอบสนอง หักเฮ่นะ
เอาให้ดูเป็นความน่ารักน่าเอ็นดูนะ
คุณครูก็ต้องให้เวลาน้องนิดนึง

น้องเขาเป็นชาวมาลายูเพิ่งกลับจากประเทศอินโดนีเซีย

หรือสำเนียงอาจจะต้องให้เวลาน้องสักนิด นึงนะคะ ใช่
แต่ก็น่ารักน่าชังน่าเอ็นดูเนอะ
จริงต้องบอกให้เข้าใจนะน้องเขาเก่งนะพูดได้หลายภาษา
แต่บางครั้งบางคาการใช้หลายภาษามันก็อาจจะต้องมีการปรับหน่อย

จูนเสียงพี่ฝนรู้สึกนะเหมือนมีความเป็นสุพรรณอะ
แต่ผมชอบความพยายาม

เพราะงั้นน้องอ่านไม่ถูกไม่เป็นไร

น่าเอ็นดู
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

กลับมาในเบรกนี้นะครับมาดูความน่ารักของเพื่อนรักสัตว์โลก

เขาคงรักกันมากจริงถึงขั้นจะกลืนกินกันเลยทีเดียวครับ
จะกลืนกินขึ้นไปแล้ว เอ๊ะหรือเขาช่วยเพื่อนเขาช่วยเพื่อนผลัดขน ผลัดขนเหรอ
ไม่ใช่หมาใช่แมว มันผลัดขนมันขึ้นใหม่ เยอะแต่นก เนี่ยผมว่ากว่ามันจะขึ้นนะ มันไม่ใช่ง่ายนะ แล้วเล็ก เห็นบอก แล้วเห็นล่าสุดตอนนี้นกตัวนี้ไม่มีขนแล้วนะครับ ไม่บินแล้วครับ นกตัวนี้มันเดินแทนอ๋ อ เออไม่ใช่ง่ายนะมันนี่เอาไป ทั้งยวงเลยอะ บินได้ไหม? เออ

ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าเวลาแห่งความสุขก็หมดลงอีกแล้วนะคะ
พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ
เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวีนี้นะคะ
วันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพน่ารักของน้องหมาค่ะ

สองคนน้องหมา สอง ตัวหมาสองตัว สอง ตัว

ไปเอาใจช่วยให้เขาปีนให้ได้นะคะ

พบกันใหม่๓อาทิตย์หน้าค่ะ
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง